โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ
กู้ภัยที่บางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยา
หากันให้วุ่นในป่าต้นทูบ
เพราะมีชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียง

บันทึกคลิปเอาไว้บันทึกคลิปเสียงแบบนี้
แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้ในเพจแล้วก็ไปแจ้งกู้ภัยให้ไปตรวจสอบดูหน่อยว่ามีเด็กอยู่ในป่าหรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองลองฟัง
เสียงแบบเต็มเต็มดูค่ะ เสียงอะไรวะน่ะ

นี่ไงคะคุณผู้ชมคุณภาคภูมิคล้ายเสียงเด็กร้องไหมล่ะ

คล้ายมากนะแล้วประเด็นคือเสียงมาจากในป่าต้นทูบ

พื้นที่ประมาณไร่หนึ่งอยู่ข้างหมู่บ้านจัดสรร
ในอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอุทิยา
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันก็จะมีแอ่งมีน้ำขัง
แล้วบางแอ่งเนี่ยน้ำท่วมสูงถึงเอว
ถ้ามีเด็กร้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้จริงน่าเป็นห่วงมาก

กู้ภัยห้าสิบกว่านายคุณผู้ชมระดมกำลังนะคะ
ตามหาเสียงนี้ว่าต้นเสียงเนี่ยมาจากไหน ครับ
คนถ่ายคลิปค่ะชื่อว่านายพรชัย
เขาลงพื้นที่ไปด้วยเขาไปชี้เลยว่าเนี่ยได้ยินเสียงจริง

เขาหากันทั้งคืนนี่ค่ะเขาบอกได้ยินเสียงจริง
คือคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าตอนบ่ายอะค่ะ
นำรถไปจอดที่ลานดินแล้วเขาได้ยินเสียงคล้ายเสียงเด็กร้อง
แล้วเนี่ยเขาก็ไปชี้ให้กู้ภัยนะว่าเขาได้ยินตรงนี้จริง
เขาบอกว่าตอนแรกไม่แน่ใจว่าเสียงอะไร
ก็ลองเอาก้อนหินเอาอะไรคว่างเข้าไปดู
พอคว่างไปปุ๊บ เสียงก็ยังร้องอยู่

ก็ยังร้องอีก จบคลิปผมก็ เสียงมัน กล้อง แต่ตอนที่พี่อยู่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีผมคนเดียว พอจบคลิปผมก็ขึ้นรถไปรับลูกผมที่โรงเรียน นี่คือเนี่ยลูกถ่ายไปตรง แต่เสียงที่มันมันดังออกมาจากตรงนี้เลยนะ
มุมหนึ่งนะต้องขอบคุณคุณพี่พรชัยนะ

แต่เสียงคล้ายเด็กก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยถ้าเป็นเด็กจริงๆมันก็น่ากลัว อันตราย ถูก ถูก ถูกถูกต้องนะคะ อัดคลิปไว้ด้วยใช่ไหม อ่า เผื่อมีใครเอาเด็กมาทิ้งไว้ทำยังไง
ทีนี้ค่ะเขาก็เริ่มหากันตั้งแต่หกโมงเย็นของเมื่อวาน

คนนี้เหรอ ถือผ้าขนหนูสีชมพูลายการ์ตูนมาด้วย

เดินมาดูที่จุดเกิดเหตุตั้งแต่หัวค่ำ
แล้วก็ไปนั่งทับผ้าขนหนูผืนนี้

มันเลยไม่แน่ใจว่ามันเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
แล้วผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอมีสัมผัสพิเศษด้วย

บอกว่าเมื่อวันจันทร์เธอฝันว่ามีคนตาย

แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยมีคนได้ยินเสียงเด็กร้อง
เธอก็เลยขอทำพิธีตามความเชื่อได้ไหม
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางตามความเชื่อค่ะ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
แต่เพราะเอิญว่ามาถึงปุ๊บหนูมานั่งตรงนี้แล้ว

นี่ค่ะก็ทำพิธีอย่างที่เห็นในภาพ

แต่กู้ภัยเขาก็ยังคงค้นหากันนะคะ

แต่สิ่งที่เจอก็คือเจอหนู

ไม่เจอเด็กนะเจอแค่หนูกับแมวนะ
ก็เลยลองเปลี่ยนแผน ใช้สุนัขมาช่วยหา ยังไงฮะ
นี่ค่ะ แล้วคุณผู้ชมนี่สุนัขมาแล้ว ครับ

กู้ภัยบอกว่าระหว่างค้นหากู้ภัยเองก็ได้ยินเสียง

ไม่ใช่แค่คุณพี่ที่ถ่ายคลิปได้ยิน
กู้ภัยเขาบอกได้ยินเหมือนกันพยายามเดินตามเสียงค่ะ

หากันอยู่เก้าชั่วโมงคุณผู้ชม โอ้โห
ค้นหากันจนถึงตีสาม
ตีสามตั้งแต่หกโมงเย็นจนตีสามอะ
ชาวบ้านเขาก็งงว่าเอ๊ะ
แล้วต้นต่อต้นเสียงมันคืออะไร

ใช่เสียงเด็กจริงหรือเปล่าแต่เสียงร้องคล้ายเด็กจริง
เจ้าของคลิปก็บอกว่าคล้ายเสียงเด็ก
กู้ภัยก็ยอมรับว่าเสียงร้องคล้ายเสียงเด็ก

นายชัดชัยกิติชัยกรรมการบริหารสมาคมร่วมใจ
ประสานไปที่หน่วยกู้ภัยพุทธไทย สวรรค์จะใช่
ซึ่งก็เป็นเวรรับผิดชอบมารับช่วงต่อนะคะ

ก็ยืนยันว่ามันก็มีเสียงดังออกมาจริง
แล้วก็กู้ภัยเองก็ได้ยินเสียงจริง
แต่หากันทุกวิถีทาง
ไม่เจอต้นต่อของเสียงค่ะ
คือถ้าเป็นเสียงเด็กอย่างที่ชาวบ้านเข้าไป

แล้วกู้ภัยก็ได้ยินตลอดทั้งคืนเนี่ย
อย่างนี้เด็กทารกแน่นอน

ทารกแบบแบบเบาะเก้าชั่วโมงถ้าหาไม่เจอเนี่ย
คือยังไงซะเด็กต้องอ่อนแรงใช่ไหม อืม
ต้องอ่อนแรงอ่อนแรงแล้วก็อ่อนระโหยโรยแรง
หมดเรี่ยวหมดแรงเสียงต้องค่อยเงียบไป

คือกู้ภัยบอกหาไปก็เสียงเด็กก็ได้ยินตลอด

ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะ

แล้วก็บอกแล้วว่าเออเป็นเสียงนกอะไรแบบนี้ไง
เดี๋ยวไล่ให้แต่ดูติก่อน

ติก่อนวันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะครับ
ที่ป่าตรงนี้นะฮะป่าทูบฤษีที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ช่วงกลางวันสภาพเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คุณกิติศักดิ์ก็พยายามจะไปดูร่องรอยต่างนะฮะเพราะว่า
คือตอนที่กู้ภัยยุติการค้นหาเนี่ย
เพราะค่อนข้างจะชัดเจนแหละว่าคงไม่มีเด็กหรอกนะอาจจะเป็นเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ติก็อยากไปดูให้เห็นกับตาว่าพื้นที่เป็นยังไงนะฮะ
แล้วจะเป็นอะไรกันแน่เสียงที่ได้ยินนะครับ
เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษนะครับอยู่ที่ป่าต้นทูบฤษี
ใกล้กับหมู่บ้านนารวดีหมู่ห้าตำบลบ้านกรดอำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ยังมีพวกเศษร่องรอยต่างนะที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ต้นทูบฤษีบางส่วนก็แบนราบเพราะว่ามีการค้นหากันตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็พยายามเดินหาต้นตอของเสียงนะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะตามติไปหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงบริเวณป่าทูบฤาษี
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นจุดที่ชาวบ้านได้ยินเสียงปริศนาที่คาดว่าเป็นเสียงของทารก
จนนำไปสู่การแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาทำการค้นหา เพราะชาวบ้านคาดว่าเด็กน่าจะถูกโยนมาไว้ในป่าทูบฤาษี
ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินค้นหา ว่าจะได้ยินเสียงปริศนาเสียง คล้ายเด็กร้องหรือไม่
ซึ่งตอนเนี้ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าผมอะเอ่อการเดินเนี่ยในป่าทูบฤาษีเนี่ยก็จะเป็นไปด้วยความยาก
เพราะด้านล่างของผมเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยผืนน้ำแต่จนถึงขณะขณะเนี้ย เราก็ยังไม่แบบว่ายังไม่ได้ได้ยินเสียงปริศนา
เป็นห่วงก็เป็นห่วง แต่แต่อย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าในพื้นที่ป่ามันจะมีหลุมมีบ่อแล้วก็มีน้ำมีอะไร

แล้วความความติของเราที่อาจจะแบบคล่องแคล่วไงก็แบบไม่ทันสังเกต
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าผมอะเอ่อการเดินเนี่ยในป่า ก็จะเป็นไปด้วยความยาก อ่าเนี่ยตรงเนี้ย
เพราะ ด้านล่างของผมเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยผืนน้ำแต่จนถึงขณะขณะเนี้ย เราก็ยังไม่แบบว่ายังไม่ได้ได้ยินเสียงปริศนา เนี่ย
ด้วยความพูดไปด้วยรายงานข่าวไปด้วยไม่ทันก้มมองพื้น
คราวที่แล้วก็โดนอะไรนะแตนต่อยหน้าบวมตาบวมไปแล้วคราวนี้ก็ตกหลุมอีก ผมก็นึกว่าตีหายตัวได้
แม่ ไปต่อครับทุกผู้ชมครับตีไม่เป็นไรนะฮะตีไม่เป็นอะไรนะครับ เป็นห่วงนะเนี่ย
ติเขาก็หาต่อนะครับคือตอนที่กำลังหาอยู่เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
กู้ภัยนะตรงจุดที่ได้ยินเสียงทารกออกมาเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านแล้วก็อัดเสียงไว้ได้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะติก็พยายามไปดูว่าเป็นเสียงอะไรกันแน่นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ กู้ภัยเขาก็วันนี้กู้ภัยก็มาด้วยนะ
ก็มาด้วยก็มาชี้ให้ดูนะครับว่าจุดไหนจุดไหนที่ลองโยนหินอะไรลงไปนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงที่กู้ภัยลองเอาก้อนหินเนี่ยโยนเข้าไป
ตรงจุดที่คาดว่าเป็นเสียงของเด็กทารกหรือว่าเสียงปริศนาที่ส่งเสียงออกมาตลอด
ทั้งวันเมื่อวานนี้นะฮะทั้งวันทั้งคืนนะครับทุกผู้ชมครับ
เสียงมันถึงมันไม่มาวะเนี่ย
กุ้ง

น็อกครับน็อก อยู่ได้ไงวะอยู่ในนี้ได้ไง นี่
รู้ต้นต่อของเสียงแล้ว วันนี้เสียงก็ดัง
ค่ะ นึกว่าติเอาหินปลาโดนหัวเด็กซะแล้ว อืม
เจ้าหน้าที่บอกนกแล้วล่ะอย่างเงี้ย ค่ะเจ้าหน้าที่บอกจบข่าว
เพราะเมื่อคืนก็คาดกันอยู่ว่าเอออาจจะเป็นนกแถวนั้นนะฮะ
บางทีนกมันก็ใช่ไหมเสียงมันก็คล้ายนะ
เสียงปริศนาตรงนี้เนี่ยนะฮะอ่าเราก็เลยเอ้า
วันนี้คงจะชัดแล้วล่ะ แต่ลองเปรียบเทียบเสียงที่ ได้ยินกันหน่อย ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับที่ชาวบ้านบันทึกเอาไว้ได้
กับที่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่วันนี้

เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูนะฮะว่าเหมือนกันไหม
ใกล้เคียงกันมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับ
เสียงอะไรวะนะ
ก็มีได้ยินเสียงตรงนู้นทีตรงนี้ทีแล้วก็เอาโดนเราโดน
จับความร้อนมาบินนะครับแล้วก็ไม่เจอ
มีพวกแมวกับหนู
นะครับแล้วก็เอาสุนัขดมกลิ่นมา
คือสุนัขดมกลิ่นของอาสานะฮะติดต่อเข้ามา
เราก็ให้ให้ลงพื้นที่ ก็ไม่เจอแล้วเมื่อเช้ามานี้ ก็ลองมาฟังก็มีแต่เสียงนก
เสียงนกนี้ก็ใกล้เคียงมาก ใกล้เคียง นกอีโก้งฮะ ว่าเป็นนกชนิดไหนคะ
อีโก้งจะเป็นอยู่ในป่าทูบแบบนี้นะครับเมื่อกี้ก็ลองกว้างอีกฮะ
ตามแบบที่ในคลิปขว้างเราก็ ได้ยินเสียงต่อเนื่องคือยิ่งขว้างนี่เขายิ่งร้อง
นี่ฮะ ที่ชัดชัยบอกนกอีโก้ง ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ายิ่งคว่างหินคว่างอะไรเข้าไป
มันก็ยิ่งร้องก็เลยรู้ถึงที่มาของเสียงนะคะ ครับ แต่ผู้หญิงท่านนี้ท่านผู้ชมคุณเดี๋ยวมาสอน
บอกว่าไม่ใช่ นี่เท้าเอวเลยเห็นไหมติ เมื่อคืนพี่ก็มา นะ ค่ะ
ก็ท่านที่มีสัมผัสพิเศษที่มาจุดทูบอ่านั่นแหละนั่นแหละนะครับ
เธอชื่อแพร่พิไลนะครับเป็นชาวบ้านนะฮะที่มาเจอผ้าเช็ดตัวทิ้งเอาไว้แถวนั้น
แล้วบอกว่าสัมผัสได้นะจุดท่งจุดทูปเปิดทางเนี่ย
เชื่อว่ายังไงก็ไม่ใช่เสียงของนกอีโก้งนะครับมันอาจจะคล้ายกัน
แต่ไม่ใช่นะเหตุผลที่ทำให้เธอเชื่อว่าเป็นเด็กทารกที่ถูกทิ้งเอาไว้ในป่าทูบฤษีตรงนี้
ฟังกันแล้วกันนะฮะ
เสียงที่ให้ฟังล่าสุดเมื่อกี้กับของเมื่อวานเอามาลองมาเทียบเคียงกัน
มันมันพูดยากอะพี่เพราะว่าเสียงไอ้นี่คือมันเบาแต่เมื่อวานเสียงมันมันชัดมันแรง
หนูก็ไม่อยากให้ใครคิดมันเป็นอย่างนั้นคือแต่เราก็หากันมาตั้งนานแล้วเนาะไม่เจอ
ไม่เจอทุกคนก็เป็นกังวลกันหมด หนูก็ไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ
ไม่มีใครรู้เลยว่ามันคืออะไร
แล้วปกติเคยได้ยินเสียงนกอีโก้งไหม หนูไม่เคย ไม่รู้จักนกอีโก้งด้วย
เสียงร้องมันจะเหมือนเสียงเด็กเหมือนเมื่อวาน
จากการที่รับแจ้งที่บอกว่ามีเสียงคล้ายเด็กร้องนะครับได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชำนาญการในเรื่องนี้นะครับ
พิสูจน์ทราบแล้วนะครับว่าเสียงที่ร้อง มันเป็นเสียงนกที่มีอยู่ในธรรมชาติของพื้นที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้นะครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับ
ที่มีอยู่ในธรรมชาติตรงนี้

ส่วนนี้คือนายพรชัยนะฮะที่เป็นชาวบ้านที่ถ่ายคลิปเสียงปริศนาของเด็กทารก
ซึ่งตอนนี้ก็ชัดเจนว่าคือเสียงนกอีโก้งนะครับในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
คือพี่พรชัยเนี่ยก็ได้ขอโทษทั้งกู้ภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ที่ทำให้ต้องมาตามหากันนะฮะอาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อน
ต้องไปค้นหากันทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่สุดท้ายกลายเป็นเสียงนกอีโก้ง
รับว่าไม่เคยได้ยินเสียงนกอีโก้งมาก่อน

ได้ยินเสียงก็ไปแจ้งกู้ภัยไว้ก่อน

ดีแล้วจริงคือชาวบ้านคนในพื้นที่พี่น้องประชาชนคนในสังคม

ถูกต้องฮะ คือทำไปด้วยความหวังดีเจตนาดีอะ ดีแล้วดีแล้วค่ะ อืม
เขาวันนี้เขาก็เจ้าที่นักข่าวอะไรมาพิสูจน์หมดแล้วว่าเป็นเสียงนก
วันนี้ว่าผมก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง
แต่ผมก็ยังฝากขอโทษทีมงานกู้ภัยกับสังคมทุกคนที่มาเฝ้าติดตามข่าวนี้ไง
เหมือนว่าผมก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ผมก็ต้องรับผิดชอบคนเดียว

ซึ่งเราเคยได้ยินเสียงเสียงนก

ถ้ามีคนที่ผมถามกันทุกคนแล้วกับทั้งทีมงานกู้ภัยกับคนที่ผมถามกันทุกคน

ผมก็จะจบตรงนั้นไปก็ไม่ต้องให้แจ้งกู้ภัยมาให้เขาลำบาก
ครับ นั่นน่ะ ซึ่งตรงนี้สิ่งที่กุ้งมันมันคล้ายเสียงเด็กมาก อ่า
อันนี้ทางที่เขาเปิดให้ฟังเมื่อกี้ก็เหมือน เหมือนมาก
คุณพรชัยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เคยได้ยินเสียงนกอีโก้ง
เขาไม่รู้ว่าเสียงนกมันร้องแบบนี้
เขาก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเสียงเด็ก
แล้วมันก็คล้ายเสียงเด็กทารกจริง
เสียงเป็นแบบนี้แล้วเขาก็ขอโทษกู้ภัยที่ต้องทำงานกันอย่างหนัก
ขอโทษเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่บอกแล้วว่าไม่เป็นไรนะคะ
ถือว่าช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาว่าเสียงอะไรแปลกเจออะไรแปลกก็แจ้งกู้ภัย
ทีนี้ค่ะถ้าเป็นเสียงนกอีโก้งเนี่ยนะคะเราก็ไปหาข้อมูลมานะคะ
นกอีโก้งหน้าตาเป็นยังไงเสียงร้องเป็นยังไง
แล้วมันมีเสียงร้องกี่ลักษณะอะไรยังไงเราหาข้อมูลมาให้หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ข้อมูลจากองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรมนะคะ
บอกว่านกอีโก้งมีอีกชื่อหนึ่งก็คือนกไก่น้ำแล้วเดี๋ยวมันจะบินมาค่ะ
มันอยู่ในห้องส่งของเรานี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม

นี่มันมาแล้วเดี๋ยวให้มาเกาะหน้าโต๊ะมาเลยเรียกมาเรียกมาให้มาเกาะหน้าโต๊ะ
โอ้มาแล้ว มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่ไงนี่ไง นี่ไง เรียกได้ด้วย
ตายแล้วอีโก้งเหรอ ทีหลังอย่าไปร้องเสียงแบบนี้นะลูกนะ
นี่ค่ะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ดูสิเขาหากันให้วุ่น
ถ้าเทียบกับสัดส่วนของมนุษย์เนี่ยของคนเนี่ย

ตัวผู้ตัวเมียสีเหมือนกันจะเป็นสีแบบนี้
หัวเนี่ยจะเป็นสีทองอมน้ำเงินลำตัวเป็นสีน้ำเงินอมม่วง
ขนปีกน้ำเงินอมเขียวอย่าไปจับเขา
อย่าไปจับเขาเพราะว่าเขาบอกว่าคุณจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านอะไรไม่ได้ด้วยนะ

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อย่าเพิ่งไปจับเขา
นกแก้วฟอร์พัสเอาไปเป็นเพื่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาจะอยู่ตามแหล่งชุ่มน้ำหนองน้ำต่าง
ตามป่าโกกป่าต้นทูบรือสีกินพืชกินสัตว์เล็กเป็นอาหารบินไม่เก่งค่ะ

เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเสี่ยงต่อการศูนย์พัน

เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเสี่ยงต่อการศูนย์พัน

แต่คนก็บางทีก็มาเพาะเลี้ยงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะเลี้ยงเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าคือต้องขออนุญาตอย่างจริงจัง

เพราะว่าเราไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ด้วยนะครับ
นายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะนะครับ
ท่านเป็นนายสัตวแพทย์ประจำศูนย์วิจัยและบริการวิชาการทางสัตวแพทย์
คณะสัตวแพทยศาสตร์ของมเกษตรนะฮะ
นี่ครับอาจารย์นะฮะเป็นนายกสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
คืออาจารย์เกษตรเนี่ยบอกว่าขอยืนยันเลยว่าเสียงที่ได้ยินกันเนี่ย
ตามข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยที่บอกว่าเป็นเสียงเด็กทารกหรือเปล่า
อยู่ในป่าทูบฤษีที่อายุทยานี่คือเสียงของนกอีโก้งจริง
ถามว่าแล้วทำไมมันต้องร้องแบบนี้นะครับ
มันกำลังสื่อสารกันเองในฝูงฮะอาจารย์บอกนะครับ
ได้ยินทีแรกก็ใช่แล้วเนี่ยมันเพราะว่ามันตุกตุกตุกตุกตุกตุกอะ
ต้องเป็นพื้นที่พื้นที่ชุ่มน้ำที่คุณภาพ
ปานกลางถึงดี มันถึงจะอยู่ได้ ครับ
นายสัตวแพทย์เกษตรนะครับให้ข้อมูลนะครับ
ว่านกอีโก้งเป็นสัตว์ประจำท้องถิ่นไทยนะครับ
มีกฎหมายคุ้มครองนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนั่นแหละไม่สามารถนำมาเลี้ยงได้
ไม่สามารถเพาะพันธุ์ไม่สามารถขายในเชิงการค้าได้
พบได้ตามแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์
ตั้งแต่ระดับปานกลางถึงดีมากก็คือ
อย่างทะเลสาบเชียงแสนที่เชียงรายนี่ก็มี
เพชรที่นครสวรรค์ก็มีทะเลน้อยที่พัทลุงก็มีตามแหล่งน้ำทั่วไปที่อุดมสมบูรณ์ก็มี อย่างตามข่าวนี้ก็ถือว่าใช่ไหม ต้นทูบฤาษี ก็ขึ้นสูง นะมีแหล่งน้ำด้วยนะครับพื้นที่เหล่านี้ก็จะเป็นที่อาศัยของพวกมันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะมันจะกินพวกต้นอ่อนหรือว่าข้ออ่อนของพืชน้ำ ค่ะ ใช่ ๆ มีแอ่งน้ำมี อะไร อืม

หอยปูปลาพวกนี้ก็กินนะครับทีนี้เสียงเนี่ยเสียงนกอีโก้งเนี่ย
จะเปล่งเสียงออกมาได้สามลักษณะ นะฮะเสียงตกใจอันนี้เพื่อเตือนภัยให้กับฝูงของมัน
เสียงหาคู่ เกี่ยวพาราศีกันนะฮะเสียงสุดท้ายก็คือเสียงที่ใช้สื่อสารกันในฝูงตามปกตินั่นแหละ
เสียงที่ชาวบ้านไปได้ยินกู้ภัยไปหาได้ยินติไปวันนี้ได้ยินเป็นเสียงที่กำลังสื่อสารในฝูงตามปกติฮะ
เสียงที่ได้ยินจากในคลิปเนี่ยในช่วงต้นก่อนที่เขาจะเข้าไปหามันน่าจะเป็นเสียงร้องที่มันใช้สื่อสารกับในฝูงตามปกติ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณยิ่งคุณ ไปเดินหามัน มันก็ยิ่งร้องใหญ่ เดินเดินไปร้องไปเดินไปร้องไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
คุณก็อาจจะได้เจอมันไกลๆหรือมันหรือถ้าใกล้ตัวจริงๆมันก็บินขึ้น บินขึ้นแล้วก็แล้วก็หันมามองเราแล้วก็บินลง ไปหลบอีก
ใช่ใช่มันมีอีกนะมีพวกแต่แต่แวดแต่แต่แวดตอนกลางคืนอะร้อง
อันนี้ไม่อันนี้เป็นเสียงนกกระแตแต้แวด ชื่อนกตาม ตามเสียงหรือว่าบางบาง ตัวก็จะเป็นพวกนกอีวาบตั๊กแตน ตามเสียง
คือมันหลบได้ด้วยไงใช่ไหมเราก็เลยไม่เห็นได้ยินแต่เสียง
เนี่ยท่านผู้ชมเราก็เลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์บอกสัตว์ป่าคุ้มครอง
เนี่ยไปดูในสื่อออนไลน์เนี่ยลองหาดูอุ้ยมีคนขายอะมีคนเลี้ยงอะ
นะฮะคืออาจารย์เกษตรบอกว่ายืนยันว่าผิดกฎหมายนะฮะ

ลูกๆมันอะเพราะบางทีเนี่ยคุณไปหาปลาใช่ไหมคุณใส่เรือเข้าไปเนี่ยแม่
มันบินหนีไปแล้ว ลูกมันยังเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่อะ
เอาลูกมันมานี่แหละขายที่ตลาดคน
เขาชอบเขาก็จะเอาไปเลี้ยงอยู่ที่บ้าน